สวัสดีค่ะ วันหยุดแบบนี้นะคะมา สวัสดีค่ะ

กับเรือนขวัญแล้วก็คุณเชอรี่ในบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ใช่ค่ะข่าวแรกนะคะอย่างที่หลายคนเป็นห่วงกันอยู่
หน่อยนะทางค่ายบริษัทแอคอาร์ตนี่นะคะก็บอกมาแล้วว่านี่เป็นวันที่สามแล้วนะคะสำหรับอาการป่วยด้วยเส้นเลือดในสมองตีบของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์
อาการตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับค่ะ

บอกว่าพี่อ๊อฟตอนนี้ยังคงอยู่ที่ห้องไอซียูนะคะ

ส่วนใหญ่เพื่อนนักแสดงที่เดินทางมาเยี่ยม
ก็คือมาได้แค่ให้กำลังใจกับครอบครัวนั่นเองนะคะ

อ๊อฟอาจจะต้องพักฟื้นอย่างน้อยเลยนะคะสามเดือน

ทีมแพทย์โรงพยาบาลบำรุงราช
จะแถลงการให้อีกครั้งในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะ
ส่วนเรื่องงานละครที่หลายคนกังวลว่า

ก็ยังไม่ต้องมีอะไรเป็นกังวลมากมายนะคะ
ทางครอบครัวก็ได้แต่หวังว่าพี่อ๊อฟพงพัฒน์จะหายทันในช่วงเวลานั้นพอดีค่ะ
ถ้าเกิดว่าหนังเข้าฉายก็จะได้ดูผลงานของตัวเองด้วย
เพราะว่าทุ่มเทแล้วก็ลงแรงลงใจไปเยอะเลยนะคะ

เชื่อว่าแฟนละครแฟนภาพยนตร์เนี่ย
รออย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวนะคะ
แต่พอได้ข่าวแบบนี้แล้วเราก็อยากจะให้พี่อ๊อฟเนี่ยพักก่อนนะคะ
อาจจะไม่ต้องทำงานเยอะเหมือนที่ผ่านมานะ

ถ้าไหวหายดีเมื่อไหร่เดี๋ยวกลับมาพวกเรารออยู่แน่นอนนะคะ